บอกว่าต้องการให้คนที่เดือดร้อนจากโควิดสิบเก้าไม่มีที่อยู่ขาดรายได้เข้ามาพักเนี่ยมาพักได้ฟรีเลย นะ ค่ะ
แต่มีข้อแม้ก็คือว่าต้องเดือดร้อนจากโควิดสิบเก้าจริงและไม่กลัวผี
คอนโดแห่งนี้เธอบอกว่าอยู่ซอยมิสทีนขนาดยี่สิบแปดตารางเมตร
นี่นะครับ สุดท้ายแล้วเราได้ไปคุยด้วยนะฮะ
เจ้าของห้องคอนโดแห่งนี้เนี่ยชื่อว่าคุณดานะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วยนะ
เธอบอกว่าคอนโดก็อยู่ย่านมินบุรีสะพานสูง
หลังจากที่ประกาศไปแบบนี้นะครับมีคนติดต่อมาสี่สิบกว่าคนนะ
ก็เพราะว่าผู้เช่าคอนโดของเธอเนี่ย
คนสุดท้ายที่มาเช่าเป็นผู้ชาย แล้วผูกคอตายไปเมื่อสี่เดือนที่แล้ว
หลังจากนั้นเธอก็หาคนเช่าใหม่ไม่ได้
เพราะว่าก็ได้บอกความจริงกับผู้ที่จะมาเช่าเขาไม่อยากปิดบัง
เธอบอกต้องบอกตรงตรงถูกต้องเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้างห้องเขาก็บอกอยู่ดี
เพราะว่าเขารู้กันทั้งตึกรอปภอะไรเขาก็รู้หมด
ไม่อยากให้มารู้ตอนหลังใช่เดี๋ยวจะหาว่าเธอปิดบังอยากได้ค่าเช่า

พอช่วงนี้มีโควิดสิบเก้าเธอก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า

แต่ก็มีข้อแม้อย่างอื่นเช่นต้องจ่ายค่าส่วนกลางเองเดือนละสามร้อยบาท
ค่าน้ำค่าไฟต้องรับผิดชอบเอาเอง
วันนี้คุณดาบอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่ามีคนที่ติดต่ออยากจะขออยู่อาศัยมาสี่สิบกว่าคน
คัดเลือกแล้ว ได้หนึ่งคนได้สิทธิ์ในการอยู่ห้องพักของเธอ
จนโควิดสิบเก้าจะหายเนี่ยแหละนะ
อย่างน้อยเธอบอกว่าจะอยู่สักปีนึงก็ได้
ได้แล้วหนึ่งคนนอนไปแล้วด้วยเมื่อคืนนี้

คุณนฤทธิ์บอกว่าการคัดเลือกคนที่เธอจะให้พักอยู่ในห้องคอนโดของเธอ
เดี๋ยวนี้เธอไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะฮะเดี๋ยวนี้เขาเขาซื้อไว้ตั้งแต่สมัยโอ้
เธอบอกว่าเอาแบบชัดเลยก็คือว่าต้องไม่กลัวผี
เพราะห้องนี้มีคนผูกคอตายอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบกันก่อนนะครับ
แล้ว คนที่จะมาอยู่นะฮะ ต้องมีฐานะที่ ยากจน เดือดร้อนนะครับ
ต้องการที่อยู่อาศัยจริงจะให้อยู่ฟรีเลยหนึ่งปีไม่คิดค่าเช่าห้อง
แต่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางของคอนโดค่าน้ำค่าไฟทุกเดือนนี้ต้องจ่ายเองนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีมีลูกด้วยติดต่อมา
แต่เธอบอกว่าเธอพิจารณาแล้วก็คือไม่ให้อยู่
เพราะเธอเห็นว่าเป็นเด็กแล้วอยู่กับแม่ที่เป็นผู้หญิงคนเดียว
เกรงว่าเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นจะไม่ปลอดภัย
ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะเจออะไรหรือไม่เจออะไรก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าเขาผู้หญิงกับเด็กก็ไม่ให้อยู่
บางคนเป็นผู้ชาย บอกมาไม่กลัวผีครับ
เดือดร้อนด้วยไม่มีเงินติดตัวสักบาทเธอก็ไม่ให้อยู่
เพราะเธอบอกแล้วว่ามันมีข้อแม้เรื่องค่าส่วนกลางต้องจ่าย

ทีนี้ไม่มีเงินติดตัวสักบาทเนี่ยอันนี้มันมันลำบากแล้วเกี่ยวกับข้อตกลงนะฮะ
บางคนบอกว่า ผมไม่ได้ต้องการอยากอยู่ยาวไม่ได้เดือดร้อนอะไรด้วย
แต่ผมอยากจะมาลองอยู่กับผี มาท้าพิสูจน์ผี

มาท้าพิสูจน์ ก็ถือว่าไม่เข้าเกณฑ์ก็ไม่ให้อยู่
เขาทำงานบริษัทรถยนต์นะ
ซึ่งก็ดูแล้วน่าจะพอจ่ายค่าส่วนกลางคอนโดได้เดือนละสามร้อยบาทไม่น่ามีปัญหาค่าน้ำค่าไฟก็คงจ่ายได้อยู่แล้ว
เขาอยู่ใกล้กับป่าช้า เพราะฉะนั้นเขานอนในห้องที่เคยมีคนผูกคอตายได้แน่ๆไม่กลัว อ่าแล้วเขาก็ ค่ะ
เดือดร้อนเรื่องการทำงงการทำงานในช่วงเวลานี้นะครับเธอก็เลยอนุญาตให้ผู้ชาย
คนนี้เข้าอยู่ครับ

ก็ชื่นพี่ก็ถามเขาว่าทำไมอะก็ดูโปรไฟล์เขาหรูดูดีใช่ไหม ครับ

มันน่าจะลำบากนะเขาบอกว่า

คืออยากมาลองอยู่กับผีเลยนะฮะ

พี่อยากลอง เอาอะพี่บอกเอาพอดีได้ ครับ

ชายซึ่งเขาก็ผู้ใหญ่หน่อยแล้วไงเขาก็

ของคนที่ไปเช่าอยู่ห้องพี่หน่อยครับ

ว่าเป็นไงบ้างนอนคืนแรกสบายดีไหม

บอกไม่ปกติพี่ ผมอะเมื่อก่อนบ้านผมอะอยู่ติดกับป่าช้าอยู่แล้วผมอะ ไม่ไม่ได้กลัวของพวกนี้อยู่แล้วกลัวไม่มีกินมากกว่า

หรือว่าก็หมดสถานการณ์โควิด

ก็เขาแค่บอกว่ามีคนผูกคอตายในห้องไงครับไม่ได้หมายความว่าจะมีผีถูกไหม
ใช่ ถูกต้องฮะอย่างน้อยนี่ถ้าคุณดาเขาให้ผู้ชายคนนี้อยู่ปีนึงแล้ว ก็แค่มีคนตายในห้อง
เกิดเขาจะยงจะย้ายอะไรออกคนต่อไปที่เขาจะมาเช่าต่อเขาก็มั่นใจแล้ว
ใช่ จริง เคยมี สบายดีไม่มีอะไร ใช่ไหม ว่าเออ เขาก็อยู่กันได้ ใช่ไหม
คุณดามบอกว่าห้องพักของเธอนะครับก่อนหน้านี้ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
มาพักอยู่แล้วก็ผูกคอตายไปเมื่อสี่เดือนก่อนนะฮะแต่ก็ ไม่เคยมีประวัติอะไรเลยนะ
ใครมาอยู่ก่อนหน้านี้ก็มีความสุขไม่ได้มีปัญหาอะไรจนกระทั่งเกิดเหตุกับผู้ชายคนล่าสุดที่เช่านั่นแหละ
ที่ไปขับรถชนเขาแล้วก็รถไม่มีพรบไม่มีประกันภัยแล้วเขาถึงขั้นขาขาด
ก็เลยเครียดเรื่องเงินต้องชดใช้ค่าเสียหายขดงคดีอะไรอีก
ก็เลยตัดสินใจผูกคอตายไปนะครับ เธอก็บอกกับว่าก็บอกว่าตัดสินใจเนี่ยฮะ
ช่วงนี้ให้คนที่ลำบากมาอยู่ฟรีดีกว่า แล้วก็มีคนรับเงื่อนไขได้
ส่วนเจ้าของห้องเขาพิจารณาแล้วเขาก็ได้คนที่เขาคิดว่าเหมาะสมแล้ว
ก็อาจจะไม่ได้มีผีอะไรก็ได้รอปภตึกนี้ยังบอกเลย
เคยไปขอหวยไม่เห็นมาบอกหวยเลยเขาคงไปผุดไปเกิดแล้ว
ไม่ได้มีผีอยู่ในห้องแล้ว นะคะ